ก็ต้องมาอัปเดตมาดูเรื่องเทรนด์การแต่งหน้าแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมกันได้แล้วว่าปี หน้าเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้ว เดี๋ยวเราจะตกเทรนด์เดี๋ยวจะเอา อ๋อเออเออเออว่าแต่ ว่าเทรนด์ที่จะถึงมันเป็นยังไงอะคะ อ๋อ อืมเทรนด์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะครับ
มันต้องล้ำล้ำกว่าปีที่ผ่านมาก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี้ยค่ะต้องทำยังไงคะเอาจมูกแบบทำจมูกให้พุ่งพุ่งเนี้ยค่ะจมูกเนี้ยมันพุ่งอยู่แล้วมันแล้วแต่คนชอบถูกไหมค่ะแต่ว่าที่เดี๋ยวฉันจะพาไปดูเนี้ยมันไม่ใช่แค่จมูกแต่มันเป็นเทรนด์การแต่งหน้ารูปแบบใหม่ครับคือปีก่อนก่
มาตอนนี้เนี่ยเป็นหกมิติแล้ว แต่ว่าปีหน้าเนี่ยแค่หกมันน้อย ก็มี
มันเป็นทรงคิ้วแปลกนิดหนึ่งสามมิติหกมิติเนี่ยชิดซ้ายเลยคุณเห็นไหม
อันนี้ไม่รู้จะเรียกกี่มิติอันนี้ไม่ใช่ตาสองชั้นอย่างเดียวคิ้วสามชั้นด้วย
นี่ไงที่เขาเป็นที่มาของเนี่ยสี่คิ้ว เอออันนั้นสี่คิ้ว อันนั้น คิ้วอยู่นครราชสีมา นี่ค่ะคุณเป็นคิ้วลายงู อำเภอ สีคิ้วค่ะ อันนี้อะคะอันนี้ค่ะ
มีแบบว่าน่ารักน่ารักตวัดหางขึ้นไปด้วยนะคะแหมตามไม่ทันจริงๆอะ ฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อันนี้คิ้วหรืออะไรคะ อันนี้คิ้วค่ะคุณ
อ่า เห็นไหมเขามีการเขียนคิ้วให้เป็นแฟชั่นมากขึ้นมีจินตนาการมีไอเดียนะคะมันก็เอาจริงๆมันเขียนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ง่ายนะ มัน ยากนะที่จะต้องเขียนออกมาให้มันสวยแล้วมันเท่ากันเอาคุณดูสิ อันนี้ลักษณะคล้ายๆแมคโดนัลล์ หรือว่าเอาเฟรนช์ฟรายมาวางแล้วค่อยเขียนนะคะ นี่นี่ ครับโอ้โฮใช่ ค่ะ อืมอันนี้ต้อนรับคริสต์
ผมว่าเห็นแบบนี้อาจจะยังไม่
เข้าถึงทำไมแฟชั่นนี่คนนี้นี่เขาเข้าถึงแฟชั่นของ

กล้าไหม คุณอย่าท้าดิฉันนะคะคุณชนะ นี่ใคร เออนี่ใครเจ้าแม่เจ้าแม่ใบตอง อ่าแล้ว นี่ใครนี่ใคร

ดิฉันเองถ้าคุณท้ามาจัดไปค่ะ

โอ้นี่คุณเป็นเจ้าแม่ใบตองของจริง

นี่ คุณเอาสาหร่ายไปแปะคิ้วตัวเองทำไม

อะไรฮะเนี่ย แต่มัน หนวดคุณละมั้ง

ดูดีหรือไม่ดูดีกว่าคะ โอ้
อย่างนี้เลยไหมแต่ว่าให้คุณชนะแต่งบ้างน่าจะล้ำสมัยนะ

เดี๋ยวดิฉันช่วยคุณชนะเองนะคะ

คิ้วเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนมังกุฎบนใบหน้า

ใช่มังคุดมังกุฎอยู่บนใบหน้า
มาคงมาเขียนไม่ได้ เหมือนมงกุฎของใบหน้าใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคุณยังไม่มีมงกุฎนะที่ฉันว่า